บ้านไปพบทารกถูกทิ้งอยู่ที่กองขยะ

ตกใจตกใจไม่รู้เลยว่าท้อง
เพราะว่าประจำเดือนมาทุกเดือนมันเป็นไปได้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
มันเป็นไปได้ไหมอันนี้ต้องต้องถามดู

ทารกแรกเกิดถูกเอามาทิ้งไว้ที่ถังขยะ
ในซอยโพธิศาลหนึ่งทับหนึ่งหมู่บ้านสิริอุไรหมู่หกตะบนนาเกลือ

ชาวบ้านแตกตื่นออกมาดูวิจารณ์กันให้แซ่ด
จนกู้ภัยมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางละมุงไป
สอบถามทราบว่าก่อนเจอทารกเนี่ยนายสุรชัยแก้วผาท่านอายุห้าสิบสี่ปี
เอาหมาไปเดินเล่นเอาหมาไปเดินเล่นตอนเช้า

โอ้โหไปดูเองก็ไม่กล้าเรียกเพื่อนบ้านมาเป็นเพื่อนก่อน

รีบแหวกกองขยะเข้าไปช่วยเหลือครับแล้วก็
หาผ้าสะอาดมาห่อตัวเพื่อความอบอุ่น
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ

ขณะที่นายธนพงศ์อกอุ่นกู้ภัย
กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยาเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ถึงชั่วโมง
พี่ได้รับแจ้งเหตุก็มีคนขอความช่วยเหลือ
ว่ามีผู้หญิงผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดีนะ

อายุเพิ่งสิบเจ็ดตกเลือดฮะ

ตกเลือดใกล้กับจุดที่ไปพบทารกนั่นแหละ
พอไปตรวจสอบในห้องเช่าเลขที่สองศูนย์หกนะ

เขาบอกว่าเยื่อหุ้มรก
เยื่อหุ้มรกเด็กตกอยู่ในห้องด้วย

แต่ผู้หญิงบอกว่าหนูมีประจำเดือน

คราวนี้ผิดสังเกตแล้วส่งโรงพยาบาลก่อนเถอะ

มันคือความผิดปกติที่เกิดขึ้นน่ะ
กล้องวงจรปิดนี่แหละครับคุณผู้ชมดู

ผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วก็ถือถุงพลาสติกไปด้วย

ขากลับตอนเดินเข้าห้องพัก

โอ้โหเลือด ไม่ใช่ น้อยนะน่ะโอ้ย โอ้โ ห
เป็นทางขึ้น โอ้น่าตกใจน่าตกใจ

ติดตามความคืบหน้าทราบว่าทารกแรกเกิดไปรักษาตัว
เฮ้ยน้องรอดนะ เออโอ้บุญดีจริง ๆ ลูกเอ้ย นะฮะ อุ้ยเหรอ ค่ะ
อยู่ที่คลินิกเด็กแรกเกิดโรงพยาบาลบางละมุง
น้ำหนักตัวนะแม้ว่าจะเป็นข่าวเจอเด็กทิ้งถังขยะ
แต่ใครใครชอบก็จดนะน้ำหนัก
เจ็ด สามพันเจ็ดร้อยกรัมตัวเบลเลอร์ เออ สามพันเจ็ด ตัวใหญ่มากนะพี่ เบิร์ตเฮ้ย
สภาพร่างกายแข็งแรงดีคืออายุคันก็เก้าเดือนแหละสามสิบเก้าสัปดาห์น่ะ
สามเก้านี่คือคลอด ใช่ค่ะคือสามแปดขึ้นไปนี่คือพร้อมคลอดได้แล้ว พร้อมคลอด
แล้วนี่สามเก้าแบบสี่สิบนี่คือแบบโอ้โห แข็งแรง ดูแข็งแรงด้วยเนาะ
สามพันเจ็ด สามโลกว่าเกือบสี่โลนะคุณผู้ชม เดี๋ยว

แม่ของเด็กคือนางสาวต่อยอายุสิบเจ็ดที่เราเห็นเขาเดิน
เขาเป็นคนนครปฐมคุณผู้ชม เป็นคนนครปฐมรักษาตัวอยู่ในห้องคลอด บอกค่ะเออเป็นยังไงบ้างเนี่ย เออ
ฉันปวดท้องน้อยนะแล้วก็มีสภาวะเลือดออกในช่องคลอด
ตำรวจประสานนะครับข้อมูลจากทีมแพทย์เบื้องต้น
แม่ของเด็กอย่างที่ผมบอกตอนต้นเลยบอกที่ผมบอกก่อนเลยคือ
แม่บอกว่าไม่รู้ว่าตั้งคันเพราะว่ายังมีประจำเดือนทุกเดือน
คลอดเด็กออกมาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกก็เอาเด็กไปวางทิ้งไว้
ตำรวจยังไม่เชื่อครับเดี๋ยวรอแม่อาการดีขึ้น

ถ้าเกิดว่าเด็ก สามพันเจ็ดร้อย นี่คือ สามพันเจ็ดร้อย กรัม
นี่คือเด็กตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชม

ตอนที่น้ำแข็งอ่านข่าวหลายคนเห็นน้ำแข็งอ่านข่าวใช่ไหม

แต่ท้องก็ยังใหญ่มากขนาดนี้

บางคนบอกว่าท้องสาวจะไม่ค่อยเห็น
แต่ถ้าสามพันเจ็ดเนี่ยต้องเห็น
ใช่ ต้องเห็นว่ามันมีนูนออกมาแหละ

คือถ้าเกิดแบบเด็กแบบ สองพัน กว่า สองพัน นิดๆ อันนี้จะพอเข้าใจ